คุณผู้ชมนึกหรือยังคะว่าปีใหม่นี้จะซื้อของขวัญอะไร

ตอนนี้รัฐบาลได้ส่งเสริมแล้วก็แนะนำให้ซื้อข้าวเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ
ทางกรมการข้าวก็เลยจัดงานเทศกาลของขวัญจากข้าวขึ้นนะคะ
ซึ่งงานนี้ก็จะรวบรวมข้าวพันธุ์ดีที่มีคุณภาพดีที่สุด

ติดตามได้นะคะจากทางด้านคุณอัญชลีสิริมั่วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากโรงเรียนข้าวและชาวนาไทยค่ะ
คักเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามีงานค่าของขวัญปีใหม่นะคะ
ร้านค้านำข้าวคุณภาพดีมาจำหน่ายในราคาที่เหมาะสมค่ะ
นายอนันต์สุวรรณรัฐอธิบดีกรมการข้าวเปิดงานเทศกาลของขวัญจากข้าวตลาดข้าวชาวนาส่งความสุขปีใหม่ปี สองพัน
ด้วยข้าวคุณภาพขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะ
โดยระบุว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าวของเกษตรกรและผู้ประกอบการค่ะ
ซึ่งจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการช่วยเหลือชาวนาที่ประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำให้มีแหล่งจำหน่ายสินค้าสู่ผู้บริโภคโดยตรงค่ะ
ขณะเดียวกันผู้บริโภคก็สามารถเลือกซื้อสินค้าจากข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าวได้อย่างหลากหลายด้วยคุณภาพและก็ราคาที่เหมาะสมค่ะ
ซึ่งเราประมาณว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนในการที่มาชม แต่ว่าจริงๆเนี่ยผมคิดว่าจนถึงวันที่ สามสิบเนี่ยน่าจะเกิน
เราคิดว่าวันวันที่เราเข้ามาปกติเนี่ยคนจะเข้าเข้ามาซื้อเป็นลูกค้าประจำอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันนะฮะต่อวันที่ที่ที่ที่เข้ามาปกติ
แต่ปีนี้นี่ผมเรียนว่าเป็นเหตุการณ์ ที่มันเป็นพิเศษซึ่งคนจะเอื้ออาทรกับชาวนาเนี่ยผมคิดว่าจะมีลูกค้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือชาวนามากขึ้น
สำหรับข้าวที่นำมาขายในวันนี้นะคะ ราคาข้าวหอมมะลิจะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท
ข้าวอินทรียโสธรแพ็คละ แปดสิบ บาท หรือข้าวกล้องหอมมะลิจากเชียงใหม่ สอง กิโลกรัมปกติ แปดสิบห้า บาท เหลือเพียง เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ส่วนภายในงานยังมีสินค้าแปรรูปจากข้าวที่น่าสนใจผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเวชสำอางนาโนจากสารสกัดข้าว สบู่สมุนไพรออร์แกนิก
สบู่น้ำมันรำข้าวครีมบำรุงผิวผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปเช่นข้าวเหนียวมูลหน้ากุ้งหน้าปลาไปจนถึงไอศครีมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ทั้งนี้นะคะกรมการข้าวยังได้จัดกิจกรรมการสาธิตการสีข้าวสดการแปรรูปเมนูข้าวโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีบริการห่อของขวัญและกระเช้าปีใหม่ด้วยสินค้าข้าวคุณภาพดีจากใจกรมการข้าวและชาวนาผู้ผลิตข้าวคุณภาพทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
สำหรับงานวันนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมค่ะ
ประชาชนสามารถเข้ามาร่วมซื้อหาข้าวคุณภาพดีระดับโลกในราคาที่ยุติธรรมได้นะคะ
เบื้องต้นมีการคาดว่าจะมีประชาชนเข้ามาร่วมงานไม่น้อยกว่าวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรมการข้าวค่ะ